โจรนี่เรื่องของโจรยังไม่หมดนะเกิดขึ้นที่ตลาดสดอีกแล้ว
แต่โจรรายนี้ไม่ได้ขโมยเงินนะคะขโมยหมู
โจรขโมยหมู โจรขโมยหมูนี่อมหมูด้วยนะ
นี่เป็นภาพวงจรปิดนะคะที่จับภาพได้เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
เหตุเกิดที่ตลาดสดริมทางรถไฟหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ในภาพเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่ามีคนร้ายและคนดูต้นทางคุณเห็นไหม
สีแดงนี่คือคนร้ายนะคือขโมยนะคะขโมยนี่เป็นชายวัยกลางคนนะ
เข้าไปก่อเหตุงัดแงะแผงขายหมูสดอะงัดแงะงัดไปที่บริเวณลังน้ำแข็งที่ร้านเขาแช่หมูสดเอาไว้
ร้านหมูจะต้องมีถังน้ำแข็งถูกไหม งัดตรงนั้นเลยรวมทั้งแผงขายของอื่นๆในตลาดด้วยอะ ใช่
คือคนร้ายขโมยหมูไปเยอะมากขโมยหมูไปประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัม
เลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะถ้าทำขายค่ะ
แล้วก็มีคนดูต้นทางด้วยคนดูต้นทางเป็นผู้หญิงอะคุณ
เป็นหญิงสาวคนนึงเนี่ยคนดูต้นทางสีเหลืองคุณเห็นไหมลูกศรเหลืองนี้นะ
เป็นผู้หญิงขับรถมอเตอร์ไซค์มารับออกไป
แล้วเจ้าของแผงหมูเนี่ยเขามาเห็นเขารู้ว่าหมูเขาหายไปร้อยกิโลกรัมแบบนี้
เขาก็แจ้งความกับตำรวจสภหัดใหญ่เลยค่ะ
ล่าสุดนะคะทางตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่
แกะรอยติดตามจับกลุ่มคนร้ายทั้งสองคนได้แล้วค่ะ
แกะรอยตามกล้องวงจรปิดไปเลย
แล้วก็ไปจับได้พร้อมกับของกลางที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่พาหนีไป
ก็คือทะเบียนเนี่ยกไก่มมบใบไม้ศูนย์เจ็ดศูนย์หกปัตตานี
คันที่ใช้ก่อเหตุพาหนีกันไปนี่แหละ
แล้วก็ทราบชื่อว่าคนร้ายชื่อว่านายเกียรติศักดิ์เขียวเหลืองอายุสามสิบเจ็ดปี
และคนดูต้นทางนะคะนางสาวอริสาสุวรรณรัฐอายุยี่สิบห้าปี
ชาวอำเภอหัดใหญ่ค่ะทั้งสองคนเนี่ยเขามีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แล้วก็คบหากันแบบเป็นกิ๊กกักกัน
จากการสอบสวนทั้งสองคนเขารับสารภาพทั้งหมดเลยนะคะ
อ้างถึงเหตุผลที่ขโมยบอกว่า เขาต้องการจะนำเงินมาใช้จ่ายเพราะตกงาน ว่า อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อหาเลยค่ะร่วมกันลักทรัพย์
โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย
ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ
เพื่อสะดวกในการกระทำความผิดด้วยหรือพารักทรัพย์นั่นเองคุณผู้ชม
หรือว่าเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่ม
ก็คือเนี่ยหนีไปใช้มอเตอร์ไซคันนี้ขับหนีไปนะคะก็
ควบคุมตัวค่ะส่งพนักงานสอบสวนสภหัดใหญ่
ดำเนินคดีค่ะโดนจับได้แล้วนะคะ

คุณโดนจับได้แน่นอนเพราะสมัยนี้กล้องวงจรปิด
มันมีรอบทิศทางมันไม่ใช่แค่มุมเดียวนะ

ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวามันมีหมดเพราะฉะนั้นตำรวจเขาจับง่ายตาม
ชมคุณตำรวจด้วยนะครับที่เร่งล่าตัวได้อย่างรวดเร็วนะ
ใช่แล้วค่ะคนทำผิดก็ต้องรับผิดกันไปนะคะ